อันนี้คือในส่วนของรีสอร์ทที่หนูเข้าไปทางขวามือจะเป็นรีสอร์ททั้งหมดเลย พอขับไปช่วงหนูกำลังจะโค้งรถ ทางซ้ายมือค่ะ
รู้สึกว่า เหมือนเหมือนมันมีอะไรแปลกๆก็หันไปเป็นโกรธกระดูกค่ะพี่แจ๊ค
คือหนูไม่ได้ปิดไฟทั้งหมดคือหนู อะเปิดไฟในห้องน้ำ ช่องระบายอากาศอะ เอ
ซึ่งแสงมันก็จะสาดออกมาบางบางอยู่แล้ว พอหนูลืมตาเนี่ย
หนูเห็นผู้หญิง นั่งอยู่บนพัดลมเพดาน บ้า
สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เดือนแห่งความสยองขวัญเดือนฮาโลวีนตุลาคมนั่นเองครับ
ผู้ที่เล่าเรื่องเป็นหลักล้านวิวมาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ให้ทุกท่านนั้นได้รับฟังกันพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ
และสัปดาห์นี้เราจะเริ่มกันที่นักเล่าคนแรกที่มียอดวิวถึงหนึ่งล้านวิว
นักเล่าสาวของเราครับเขาคนนั้นจะเป็นใครไปพบกับเขากันเลยครับ
และนักเล่าล้านวิวที่เป็นแขกรับเชิญในสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
มีชื่อเรื่องว่ามีห้องว่างให้เช่า
เรื่องนั้นต้องบอกว่าสนุกตื่นเต้นน่ากลัวมากครับ
อีกหนึ่งเรื่องนับว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเข้ากับยุคกับสมัย
คุณแนนนั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
สวัสดี ครับสวัสดี ครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่แจ๊ค

ปกติเราจะคุยกันผ่านเสียงทางโทรศัพท์

มีห้องว่างให้เช่าวันนั้นที่โทรมาเล่าแบบ

วันนี้คุณแนนมาพร้อมกับเรื่องที่
ต้องบอกนะว่ามันเข้ากับยุคเข้ากับสมัยมาก

เดี๋ยวแนนขอเกริ่นก่อนนิดนึงนะคะ ด้วยอาชีพของแนนคือแนนเป็นเซลล์
ช่วงก่อนหน้านี้คือแนนเป็นเซลล์ต่างจังหวัดแนนจะวิ่งงานอยู่ภาคใต้
เอาเป็นภาคใต้แล้วกันเนาะกว้างๆ ครับ
ทั่วไปค่ะโดยปกติของเซลล์เนี่ยเราก็จะต้องมีการเป็นทริป
เราเดินทางกันเป็นทริปทริป หนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า วันอืม
ที่นันจะต้องใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัด
จังหวัดหนึ่งก็อาจจะอยู่สองวันสามวันจะแล้วแต่งานนะคะครับ
ก็ย้อนไปเมื่อ ประมาณสี่ถึงห้าเดือนที่แล้ว
ช่วงใหม่ใหม่เลยนะ ใช่ค่ะช่วงนั้น
คือช่วงนั้นเนี่ยตอนแรกตอนที่แนนเดินทางออกจากกรุงเทพเข้าทริปเนี่ย อ่า ครับ
ตอนนั้นอะเขายังไม่ประกาศว่าเป็นพื้นที่สีแดงหรือว่าในช่วงช่วงเสี่ยงมากๆอะนะคะ ครับ
เราก็เดินทางทำงานกันตามปกติ
เพราะว่าด้วยสินค้าที่แนนขายนะตอนนั้นอะมันเป็นสินค้าที่จำเป็นใน ยุคของโควิดด้วย อืมอื
ก็คือช่วงนั้นจะขายดีมากคือเราก็ต้องทำงานทุกวัน
โอเคนั้นก็เดินทางไปสักครึ่งทางแล้ว
พออยู่ดีๆตอนช่วงนั้นเนี่ยติดอยู่ที่จังหวัดจังหวัดหนึ่ง
แล้วรัฐบาลประกาศ ว่าให้มีการปิดโรงแรม ทุกจังหวัด อืม

ใช่ค่ะแล้วตอนนั้นน่ะจังหวัดที่นั่นรับผิดชอบแถบนั้นทั้งหมดเป็นพื้นที่สีแดงทั้งหมด ครับ
พอเขาประกาศมาอย่างนั้นปุ๊บ โอเคเราเป็นเซลล์เนี่ยเซลล์ต่างจังหวัดอะค่ะ
ตอนแรกๆเนี่ยที่ประกาศมายังพอหาแบบวันพรุ่งนี้เราจะต้องเดินทางไปจังหวัดนี้แล้วเราต้องพักจังหวัดนี้
เราก็ยัง ถามเพื่อนๆพี่ๆได้ว่ามีโรงแรมที่ไหนแนะนำที่เขาแอบเปิด
เพราะว่าก็ต้องไอ้นี่นิดนึงนะคะว่าพวกนี้คือยังไงก็ต้องมีแอบเปิด
แต่ว่าหนึ่งเลยคือโรงแรมที่เราพักประจำหรืออยู่ในตัวเมืองหรืออยู่ริมถนนเนี่ยจะเปิดไม่ได้เลย ครับ
เพราะว่าด้วยมีคนมาตรวจอะไรอย่างนี้ทั้งคืน

ใช่ค่ะ ก็คือ ปิดเลยโรงแรมที่เราพักประจำเนี่ยคือปิดหมด อืมอืม
ทีเนี้ยเราก็จะต้องหาแล้ว ก็จะเป็นโรงแรมมันจะอยู่ลึกเข้าไปอาจจะนอกอำเภอโอ้
บางที่ที่หนูเจอก็คืออยู่ในสวนมะพร้าว

ใช่ค่ะจะมีโรงแรมเซลล์คือเขาจะรู้กันค่ะพี่แจ๊ค
ใช่ ก็คือราคาถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นเซลล์จะพักกันเออ
แล้วช่วงโควิดเนี่ยถ้าที่ไหนโรงแรมที่ไหนเปิดเนี่ย เซลล์จะเยอะมากทุกคนจะมาแออัดกันอยู่ที่นี่
มันก็เราก็ไม่ได้กลัวอะไรเนาะพอเราทำงานอย่างนี้อยู่แล้วเราก็ไม่ได้กลัวอะไร
ถามว่าเหตุการณ์ในการเดินทางไปอย่างเงี้ยถามว่าคนเป็นเซลล์เนี่ยเจอ ไหม เจออยู่แล้วค่ะ อา อา
คือทำใจไว้อยู่แล้ว ใช่ใช่นิดนิดหน่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็จะทำใจอยู่แล้ว
จังหวัดแรกๆเรายังหาที่พักได้ จนมันมีจังหวัดจังหวัดหนึ่ง ภูมิศาสตร์ของจังหวัดเนี่ย มันจะค่อนข้างยาว ครับ อืมอื
แล้วก็เป็นป่าเป็นสวนซะเยอะแล้วมันจำเป็นที่จะต้องเข้าไปทำงานจังหวัดนี้แล้วแนนหาโรงแรมไม่ได้เลย
เป็นจังหวัดที่มีเส้นทางถนนยาวที่สุด
ใช่ค่ะประมาณนั้น แล้วก็หาโรงแรมไม่ได้เลยหาในกลุ่มไลน์ก็หาไม่ได้ไม่มีใครรู้เหมือนกัน
เพราะตอนนั้นทุกคนใครที่ยังมีที่พักอยู่ทุกคนจะเกาะอยู่ที่นั่นกันก่อนเพราะยังไม่มีใครกล้าเสี่ยงออกเดินทางเพราะว่ากลัวไม่มีที่พัก อืม
แต่แนนอะจำเป็นแล้วแนนต้องไปแล้ว โอเคแนนก็เลยทีนี้ไปหาในกลุ่ม Facebook ซึ่งมันกว้างขึ้น ไปโพสต์เลยว่า อ่ามีใครมีโรงแรมที่จังหวัดนี้แนะนำพอดีมาทำงานอะไรเงี้ยค่ะ อา
ทีเนี้ยพอในกลุ่ม Facebook เนี่ยมันค่อนข้างกว้างขึ้น คนที่มาแนะนำเราเราเริ่มไม่รู้จักแล้วค่ะ
เออใครก็ไม่รู้นะไม่ใช่ไม่ใช่เซลล์อย่างเดียวแล้วนะ
ใช่ค่ะจะไม่ใช่เซลล์เฉพาะกลุ่มที่เราตั้งกันขึ้นมาแล้ว เออ
มีพี่คนหนึ่ง inbox เข้ามา เขาบอกว่าน้องหาโรงแรมอยู่ใช่ไหมที่นี่เลยคืนละสามร้อย
หนูก็แบบอุ้ยถูก เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาสนิทกับเจ้าของ พี่อะจองให้เรียบร้อยแล้ว ฮะ

แต่ว่าเราไม่ได้ดูว่ามันเป็นยังไง

คือแค่มันไม่ไกลจากตัวเมือง

ไปหาลูกค้าง่ายอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบโอเคเราไม่ห่วงแหละเรื่องที่พัก แล้วก็ทำงานทั้งวันขับ ครับ
จนขับรถเข้าไปจังหวัดนั้น พอเข้าไปจังหวัดนั้นค่อนข้างที่จะเย็นแล้วค่ะพี่แจ๊ค อ่า ครับ

มันบอกให้เข้าซอย อื

คือมันก็เป็นซอยเลนสวน

ก็เริ่มมีสวนและเป็นสวนปาล์ม
ขับเข้าไปเรื่อยๆจนเริ่มรู้สึกว่า
บ้านคนเนี่ยมันเริ่มทิ้งระยะแล้ว

ใช่ค่ะจะเริ่มเป็นสวนสวนหนึ่งมีบ้านหนึ่งหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขับเข้าไปประมาณห้ากิโลจากถนนใหญ่ ครับ
ตอนนั้นหนูเริ่มรู้สึกแล้วตอนนั้นนะคะประมาณสักสักสี่โมงสี่โมงกว่าๆแล้วค่ะ
เริ่มเอะใจว่าอุ๊ยทำไมมันลึกขนาดนี้เนี่ย
แล้วพอเริ่มเย็นๆอย่างนั้นนะคะร้านแค่ร้านของชำอะตอนแรกหนูจะซื้อของชำ
ก่อนที่เราจะเข้าโรงแรมเพราะเราเราคงหาอะไรกินไม่ได้แล้ว ค่ะตอนนั้นอืม
ร้านของชำก็ปิดเริ่มปิดกันหมดแล้วคือเงียบเงียบ มาก เออ
จนขับไปถึงที่หมายเขาบอกว่าอะที่หมายนะอยู่ทางขวามือ เออ
เราพยายามมองไปเฮ้ยมันเป็นสวนแล้วมันมันเป็นเถาวัลย์อะเต็มรั้วไปหมดเลย ครับ
แล้วก็เห็นป้ายนะคะว่าเป็นโรงแรม
ก็เห็นป้ายว่าเป็นโรงแรม โรงแรมชื่อนี้อยู่
ใช่หนูก็จอดอยู่หน้าโรงแรมแล้วก็เฮ้ยมันใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยแต่
มันอยู่ติดถนนนี้ไหมหรือว่าต้องเข้าไปอีก
เข้าไปอีกอันนี้คือเป็นแค่รั้วโรงแรมค่ะ รั้วแล้วเป็นเถาวัลย์เป็นต้นไม้เต็มเลย โอ้
แล้วโอเคเรามาแล้วเราไม่มีตัวเลือกแล้วค่ะ
เพราะอีกอย่างหนึ่งเราเกรงใจพี่เขาอุตส่าห์จองให้เราขนาดนี้
ถ้าเราไม่นอนเนี่ยเขาจะเสียหน้าเขาจะอะไรอย่างนี้ค่ะ

พอเลี้ยวเข้าไปเนี่ยจากถนนที่เป็นถนนหลัก อ่าเป็นลาดยาง
ก็จะเป็นถนนของโรงแรมที่เป็นอ่าเป็นหินเป็นกรวดลูกรัง
ใช่ใช่ค่ะพอเลี้ยวเข้าไป คือหนูเจอกองกองไฟเหมือนเขาเอาใบไม้มาเผา
มาเผาตรงถนนเลยค่ะ แต่ว่าหนูเอะใจอย่างหนึ่งตรงที่ ครับ
โรงแรมเซลล์เนี่ยรถมันต้องเข้าออกตลอดเวลา
แต่ว่าไม่มีใครเหยียบไอ้กองไฟกองเนี้ยมันเป็นกองเก่าแล้วอะค่ะพี่แจ๊ค
อยู่กลาง ถนนเลยเหรอ หนูแล้วหนูเป็นคันแรกที่หนูเหยียบเข้าไป
ก็คือหนูรู้เลยว่าหนูเป็นครั้งแรกที่หนูเข้ามาถนน
เอาแค่สมมติว่าถ้าเขาเผาไฟในช่วง สามวันสี่วันเนี้ย
หนูเป็นคนแรกที่เข้ามาแน่นอน
พอเข้าไป บรรยากาศโดยรอบคือ มันเป็น กึ่งเหมือนเป็นรีสอร์ท
ตอนแรกนะคะความรู้สึกแรกเป็นเหมือนรีสอร์ท

แต่ว่าต้นไม้คือรก รกมากค่ะ
เป็นรีสอร์ทที่เหมือนปิดกิจการไปแล้ว
อันนี้คือในส่วนของรีสอร์ทที่หนูเข้าไปทางขวามือจะเป็นรีสอร์ททั้งหมดเลย อืม
หนูก็ขับเข้าไป พอเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งมันจะเป็นเหมือน
เหมือนเป็นวงไว้ไว้เลี้ยวรถแล้วเป็นเหมือนบ้านเจ้าของอยู่ไกล
คือหนูคิดว่าโอเคถ้าหนูจะติดต่อหนูต้องไปติดต่อตรงนั้น
เพราะว่าเมื่อกี้คือลองโทรแล้วไม่ติด
พอไม่ติดเนี่ยหนูก็เลยโอเคมันมาถึงที่แล้วเดี๋ยวเราเรียกเขาเอาก็ได้
พอขับไปช่วงหนูกำลังจะโค้งรถทางทางซ้ายมือค่ะ
รู้สึกว่า เหมือนเหมือนมันมีอะไรแปลกก็หันไป
เป็นโกรธกระดูกค่ะพี่แจ๊ค บ้าจริงเหรอ โกรธกระดูกเหมือนที่อยู่ในป่าช้าใหญ่ๆเป็นโกรธ

หนูตกใจตกใจมากแต่หยิบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็ถ่าย
คือหันหันไปทางซ้ายแล้วก็ถ่ายเพื่อจะให้เพื่อนดูว่าเฮ้ย

คือหนูก็ค่อยค่อยหันไปค่ะพี่แจ๊คสิ่งที่หนูเห็นคือ
ยายแก่เคี้ยวหมากปากแดงแล้วก็ยืนยิ้มอยู่
เรากำลังกลัวโกรธกระดูกอันนี้อยู่เลยเรากำลังถ่ายรูปก็กรี๊ดอยู่ในรถตกใจพอสักพัก

อะเปิดกระจกเราก็ตกใจ
แล้วยายถามคำแรกว่าชั่วคราวหรือค้างคืนลูก
หนูก็ เฮ้ยทำไมยายถามแบบนี้
ถ้ามันโรงแรมเซลล์เนี่ยคือเขาจะรู้กันอยู่แล้ว

คือตอนนั้นอะหนูยังไม่เห็นที่พัก
ที่ว่ามันจะพอพักได้หรืออะไรด้วยซ้ำ

แล้วข้างๆรีสอร์ทเนี่ยจะเป็นสวนปาล์มทั้งหมดเลย
ไม่มีบ้านคนไม่มีบ้านใครนอกจากบ้านเจ้าของ

แต่ด้วยอารมณ์นี้เข้าใจคือมันไม่มีตัวเลือกแล้ว
มันไม่มีตัวเลือกค่ะมันไม่มีตัวเลือก

แต่แก่แก่แก่แก่มากแล้วค่ะ
น่าจะประมาณเจ็ดสิบกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ก็ถามหนูหนูก็บอกว่ายายคะหนูเป็นเซลล์ค่ะ อืม
มีมีพี่เขาเขาบอกว่าเขาโทรมาจองให้แล้ว
ยายก็บอกอ๋อนอนค้างนะลูก
ถ้างั้นเดี๋ยวขับเข้าไปห้องเบอร์เจ็ดเลย
แกก็ชี้ให้ดูว่าขับไปทางนี้นะ
อะไรเงี้ยหนูก็วนวนไป
กลายเป็นห้องที่หนูจะต้องพักอะค่ะ
คือม่านรูดดีๆนี่แหละค่ะพี่แจ๊ค
เป็น ตึกแถวแต่แค่ไม่มีม่านโอเค
คือเหมือนเคยมีม่าน แต่ไม่มี อืม

แล้วคุณยายบอกว่าขับเข้าไปห้องเบอร์เจ็ดเลยลูก

ใช่ค่ะริมสุดที่ติดกับสวนปาล์ม
หนูก็ขับเข้าไป

เดี๋ยวเล่า ลักษณะของห้องก่อนนะคะ
ก็คือเหมือนม่านรูดม่านรูดที่เก่าๆโบราณเลยอะค่ะ

พอเปิดเข้าไปห้องน้ำจะอยู่ขวามือเลยค่ะพี่แจ๊ค
ก็คือเปิดประตูเข้าไปปุ๊บห้องน้ำขวามือ ครับ
แต่ห้องน้ำเนี่ยเขาจะไม่ได้ตีทึบจนถึงเพดาน

ใช่ เพื่อที่มาเชื่อมกับไอ้ห้องที่เรานอนอยู่

พอเข้าไปก็คือจะเป็นเตียงใหญ่หกฟุตอยู่กลางห้อง
ทีวีก็เป็นทุกทีวีรุ่นโบราณรุ่นใหญ่
แล้วก็ตู้เสื้อผ้าก็เป็นไม้ เก่าๆเลยอืม
แต่ว่าคือจริงๆอะด้วยความที่หนูทำงานแบบเนี้ย

เพื่อที่มันได้ save cost เราไม่เข้าเนื้อเรา ครับ
แต่ความรู้สึกที่มันทำให้หนูรู้สึกว่าหนูอยู่ไม่ได้
มันไม่ใช่เรื่องของสภาพห้องว่ามันใหม่หรือเก่า
แต่มันเป็นความรู้สึกอึดอัดค่ะพี่แจ๊ค
เข้าไปตอนแรกมันรู้สึกมันแน่นหน้าอก

มันรู้สึกมันรู้สึกแบบ
หนูบอกกับตัวเองว่าหนูอยู่ที่นี่ไม่ได้
แต่ว่าหนูไม่มีที่ไป

ใช่ค่ะแล้วตอนนั้นอะเริ่มเย็นแล้วค่ะพี่แจ๊ค

เพราะปกติเนี่ยหนูเป็นคนที่เวลาเราทำงานเสร็จ
เราจะซื้อของซื้อข้าวซื้ออะไรเนี่ยเข้าโรงแรมเลย
เพราะว่าเราทำงานมาทั้งวันเราจะเหนื่อยมากค่ะ
เราจะไม่ไม่อยากออกไปไหนแล้วอะไรเงี้ย
แต่ว่าตอนแรกหนูกะว่าเอ้ยหนูเข้าห้อง
หนูก็จะทำนั่งทำงานแล้วก็จะไม่ออกไปไหนละ ครับ
แต่พอเข้าไปปุ๊บมันอึดอัดมันอยู่ไม่ได้
คือตอนนั้นเริ่มโทรหาเพื่อนแล้วค่ะ
เริ่มแบบต้องต้องคุยกับใครสักคนหนึ่งแล้ว
ว่ามันเริ่มกลัวเหมือนกัน
ก็เลยบอกเพื่อนว่าเฮ้ย เดี๋ยวไปเซเว่นดีกว่า
คืออย่างน้อยเนี่ยอาจจะต้องมีคนอยู่แหละ
ไม่งั้นเซลล์ที่วิ่งจังหวัดเนี้ยมันจะไปอยู่ที่ไหนกัน

เขาอาจจะไปทำงานมั้งยังไม่กลับเข้าห้อง
อะไรเงี้ยค่ะเพราะ พวกเซลล์จะชอบแบบอ่าทำงานกันเย็นๆแล้วค่อยกลับมาอะไรอืมอืม
ตอนนั้นยังคิดในแง่ดีว่าเดี๋ยวดึกค่ำต้องมีคนอื่น
ใช่ค่ะแล้วพวกเซลล์เนี่ยยิ่งถ้าพวกกลุ่มผู้ชงผู้ชายเนี่ย
กินบงกินเบียร์กันเสียงดังเอ้ยไม่ไม่ไม่กลัวหรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ตอนนี้ขอเอาตัวเองออกจากตรงนี้ก่อน

พอออกไปเนี่ยด้วยความที่หนูเข้ามาจากถนนใหญ่นะห้ากิโลแล้วนะคะพี่แจ๊ค
แล้วหนูก็พอจะคุ้นเคยกับจังหวัดจังหวัดนี้
หนูก็คิดว่าเดี๋ยวหนูขับต่อไปมันต้องไปทะลุถนนอีกเส้นหนึ่ง อืม
ซึ่งมันน่าจะเป็นตัวเมือง
หนูก็เลยโอเคตอนแรกหนูเลี้ยวขวามา

หนูก็ต้องเลี้ยวขวาตรงต่อไป ถ้าเอาจากทางเข้ามานะคะ อ่า อืม
พอหนูเลี้ยวขวาตรงต่อไปเนี่ย

มันไม่น่าจะมีถนนใหญ่แล้วค่ะ
มันเป็นทางที่มันแคบลงแคบลง
จากถนนสองเลนเลนสวนมันเริ่มเป็นเลนเดียว อื

ตอนนั้นน่ะมันประมาณห้าโมงกว่าแล้วค่ะ ครับ
หนูก็เลยตอนแรกพอขับเข้าไปปุ๊บ
สิ่งที่หนูเจอที่ทำให้หนูแบบหนูไม่ไปต่อแล้ว
คือหนูเจอสุสานรถเก่า ในป่า
ที่เขาเอามากองกองกองแล้วเถาวัลย์เต็มไป หมดเลยอะค่ะ เออเออ
ตอนนั้นน่ะก็เลยโอเคกลับรถ
หนูก็ search ไปว่าเซเว่นที่ใกล้ที่สุด
โอเคมันก็ขึ้นมาว่าเอ้ยอยู่แค่ไม่กี่กิโลเอง
แต่มันจะมีทางลัดแยกเข้าไปอีก

ใช่ใช่ แต่อย่าไปไว้ใจมันเยอะ

หนูคิดว่าเออมันคงไม่ทรยศหนูหรอกอะไรประมาณเนี้ย

เราก็คิดว่ามันจะต้องไปตัดออกถนนสักเส้น
ก็ยังมีความคิดว่ามันจะต้องมีถนนใหญ่รอบๆนี้แหละ

คือเซเว่นคือจุดหมายของคุณ

ไม่มีค่ะเป็นสวนปาล์มแล้วมืดแล้วค่ะ
คือตอนนั้นร้องไห้โทรหาเพื่อนร้องไห้บอกว่า
แบบคุยคุยกับกูก่อนคุยกับกูก่อนไม่ไหวแล้ว
คือคุยจนกว่ากูจะถึงโรงแรม
ก็คุยกับเพื่อนแล้วก็ออกมาจนกลับมาถึงโรงแรม
ตอนนั้นประมาณทุ่มแล้วค่ะ ทุ่มหนึ่ง ครับ
ไม่มีรถเจ็ดห้อง

ห้องหมายเลขสี่มีรถกระบะจอดอยู่คันหนึ่งเก่า

น่าจะช่วงที่หนูออกไปข้างนอก
คือตอนที่เราเข้าไปตอนแรกไม่มี ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือไม่มีใครเลยมีหนูคันเดียวที่เข้าไปเช็คอิน

ห้องหมายเลขสี่มีรถกระบะเก่าเก่าจอดอยู่คันนึง

อย่างน้อยมันต้องมีคนมาเคยมาพักที่นี่ ครับ
อาจจะคนที่ที่ไม่มีคนพัก
อาจจะว่าเขาไม่รู้หรือเปล่ามันอยู่ลึกขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คิดไปแง่ดีต่างๆนานา

แต่ว่าห้องนี้แปลกอย่างหนึ่งค่ะพี่แจ๊ค
คือมันเป็นห้องแอร์นะคะ

หมายว่าพัดลมใช้ไม่ได้

อดีตมันอาจจะเป็นห้องพัดลมเก่า ค่ะ

โอเคสมัยก่อนมันอาจจะเป็นเป็นห้องพัดลม
แล้วก็ตอนหลังอาติดแอร์อะไรอย่างนี้
อาจจะเคยเป็นม่านรูดหรืออะไรแล้วอะ

ใช่แต่ แต่ว่าที่ เปิดหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีแล้วนะคะ เออ อืม
ก็คือโอเคหนูก็นั่งทำงานอยู่บนเตียงนั่นแหละค่ะ
คืองานของหนูเนี่ยมันค่อนข้างเยอะมาก
คือกลับมาเนี่ยเราต้องต้องทำในเรื่องของเอกสารเรื่องอะไรเงี้ย
เราก็นั่งทำงานปื๊ดไป

เสียงเหมือนมีคนล้างมือ

ก็ยังยังมีความลุ้นว่าโรงแรมมันจะเต็มโรงแรมมันจะเต็ม อ่า

จนมานั่งทำงานไปทำงานไป

ความรู้สึกมันอึดอัดพี่แจ๊คในห้องน้ำอึดอัด

ก๊อกมันอาจจะน้ำไหลเองหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็นั่งทำงานไปจนประมาณเริ่มดึกแล้วเหมือนกันค่ะ

ซึ่ง ตอนนั้นหนูรู้สึกว่า
มันไม่ใช่แล้ว มัน
มันไม่น่าจะไหลเองได้ขนาดนี้

งาน ปิดคอมอะไรเสร็จนอน

หนูก็พยายามจะเอาของ
หรืออะไรอย่างเงี้ยมาวางไว้ข้างๆตัว

หนูก็นอนตรงกลางคือตรงกลางเตียงเลย

มันเหมือนคนจะหล่นจากเตียง

มันวูบเหมือนเหมือนเราจะหล่นจะหล่น
แล้วเราก็เลยตื่นขึ้นมาพอลุกขึ้นมา

หนูยังนอนตัวตรงเหมือนเดิม เออ
หนูก็ไม่เข้าใจตอนนั้นหนูไม่เข้าใจค่ะ เออ
คือหนูก็กระเทิบขึ้นมา

ฝั่งนะฝั่งเนี้ยมันจะมีแค่พวกเสื้อผ้า

พวกของเบาแต่พวกกระเป๋าอันนั้นอะ

ก็เลยจะเอาวางขวางทางนี้ไว้

ไม่ใช่ท่านอนตรงๆเหมือนเดิม

คนเรามันตื่นมาแล้วรอบนึงค่ะพี่แจ๊ค

ทีนี้หนูลุกขึ้นมานั่งนานมากเลยนะคะ

เฮ้ย คือไม่ไม่น่านอนดิ้นอะ
เพราะว่าโอเครอบแรกเราอาจจะนอนหลับสนิท

ตอนแรกอะหนูได้ยินเสียงมันเหมือน

ได้ยินเสียงใบไม้กรอบแกรบกรอบแกรบ

นอนฟังอยู่ประมาณสักสักสิบนาทีได้พี่แจ๊ค
พอ ทุกอย่างมันเงียบ
มันรู้สึกหนูรู้สึกโปร่งขึ้น
รู้สึกว่าเฮ้ยมันคงไม่มีอะไรแล้ว

ในถุงใหญ่มากนะคะพี่แจ๊ค หัวนอน อืมอืมอืมอื
ก็พอเสียงทุกอย่างมันเงียบ
แล้วเรารู้สึกเราโปร่งขึ้น
หนูก็ค่อยดึงผ้าห่ม

คือหนูไม่ได้ปิดไฟทั้งหมด
พี่แจ๊คจำได้ไหมคะคือห้องน้ำมันจะเป็น
มันไม่ได้ปิดกับติดกับกำแพงเลย

คือหนูเปิดไฟในห้องน้ำ
ซึ่งแสงมันก็จะสาดออกมาบางอยู่แล้ว

พัดลมเพดานไอ้ใบใหญ่ๆอะ เหรอ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เขานั่งเหมือนอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างมันมันแป๊บเดียว เฮ้ย อ่า
มันแค่แป๊บเดียวแต่ความรู้สึกหนูอะเหมือนหนูติดอยู่ตรงนั้นเป็นนาทีนาที
หนูไม่เห็นนะคะว่าเขาหน้าตาเป็นยังไงเขาเป็นสีดำ

กลงมา มันมากไปกว่านั้น โอ้ย
พี่แจ๊ค คือตอนนั้นอะหนูเหมือนเหมือนคนหายใจไม่ออก เออ
มันเหมือนคนกำลังจะตายมันทำอะไรไม่ได้เรา
เราหูอื้อเราทำอะไรไม่ได้ค่ะ

ผู้หญิงคนนั้นกระโดดลงมาพี่แจ๊ค

ตรงตรงตรงตรงลงมาอย่างนี้เลย

หนูเด้งตัวคือหนูดีดตัวเอง
ลุกออกมา หนูวิ่งขึ้นรถอืม

หนูมารู้สึกตัวอีกทีคือ

หนูอยู่ในชุดนอนอยู่ริมถนนใหญ่ เออ

แต่หนูไม่ขับรถเข้าไปอะค่ะ อืม
หนูขับไปแค่ข้างหน้าแล้วหนูก็ตะโกนเรียกเขา

เป็นลูกของคุณยาย

ป้าเขาก็ถามว่าน้องแนนใช่ไหม

เมื่อเมื่อเมื่อวานอะพี่ขอโทษนะ

คือเขาคุณยายอยู่ที่นี่คนเดียว

พี่แจ๊ค ไม่ใช่รถลูกค้า อ่า

คือเหมือนพี่ที่ติดต่อมา ให้หนูอืม

ว่าหนูอะไม่รู้จะไปนอนที่ไหน
เขาก็เลยให้เปิดห้องหมายเลขห้า

จังหวะที่เขาไม่อยู่แล้วคุณยายไม่รู้
แล้วแกยังหลงติดกับภาพเดิม
ว่า อ่าถ้าห้องไหนว่าง

หนูแค่อยากได้ของหนูคืนในห้องทั้งหมด
ตอนตอนแรกอะค่ะที่พี่เขาจองไว้ให้หนูเขาจองไว้สองคืน แต่หนูหนูก็เลยบอกว่า คือถนอมน้ำใจที่สุดอะนะคะพี่แจ๊ค หนูบอกว่า พอดีหนูอืม เออเข้าใจ

แล้ว แล้วหนูไม่ได้อยู่จังหวัดนี้แล้วอืม
เดี๋ยวหนูจะต้องไปแล้ววันนี้ หนูขอของหนูได้ไหมพี่เอาให้หนูหน่อยได้ไหมพี่พี่จะคิดเงินหนูก็ได้อะไร
คือเอาของแต่หนูว่าเขารู้

เขาถามหนูว่า น้องน้องเจออะไรหรือเปล่าคะ น้องน้องอยู่ไม่ได้หรออะไร อย่างเงี้ยค่ะอืม อืม
คือนะตอนนั้นหนู หนูไม่ได้สนใจอะไรแล้วพี่แจ๊คเอาจริงๆนะหนูไม่อยากรู้ด้วยอะมันคืออะไรอะ อ่า
คือเอาจริงๆนะถ้าคนที่เจอเหตุการณ์ที่หนูเจออยู่ณเวลานั้นหนูอยากไปจากที่นั่นให้เร็วที่สุด
แล้วหนูไม่ได้อยากรู้ด้วย ว่ามันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นหนูไม่อยากรู้เลย
หนูแค่อยากได้ของ พอหนูได้ของมาเสร็จปุ๊บ หนูก็วิ่งทำงานให้จบปกติ
จังหวัดนั้นหนูต้องทำสองวัน แต่วันนั้นหนูรีบทำให้จบหนูทำภายในครึ่งวัน
แล้วหนูก็ข้ามไป ใช่ค่ะ ก็ไปเลยไปจากจังหวัดนั้น อีกจังหวัดหนึ่ง อืม
แต่ว่า มันมาพีคตรงที่คือเรื่องของหนูเนี่ยหนูว่าหนูหนักแล้ว
คือตอนนั้นหนูหนูเบลอไปเลยนะคะพี่แจ๊คทั้งวันหนูรู้สึกว่าหนูหูอื้อ
เหมือนหนูคุยกับใครไม่รู้เรื่องเลยมัน มันติดตาในช่วงนั้นมาก อ่า
แล้วพอหนูออกมาจากจังหวัดนั้นได้สักพักจนจะตีตีทริปกลับกรุงเทพแล้ว ครับ
ก็ได้คุยกับเพื่อนเนี่ยแหละค่ะคุยกับเพื่อนเพื่อนก็เลยบอกเฮ้ย มันคุ้นมากเลย เฮ้ย
เดี๋ยวมันเอาเบอร์รุ่นพี่มันที่เคยวิ่งใต้คือเซลล์พี่คนเนี้ย
แกเป็นเซลล์ที่ค่อนข้างอายุเยอะและเหมือนแกเป็นเซลล์เก่าๆในสมัยก่อน
รุ่นกระเป๋าเจบอลรุ่นอะไรสมัยก่อนนะคะ
ก็คือได้ได้มีโอกาสมาคุยกัน พอคุยกันเนี่ย หนูก็เล่าให้เขาฟัง
คือเพื่อนก็เกริ่นๆไปแล้วค่ะพอเล่าให้เขาฟังเขาบอกว่า
เฮ้ย มันยังเปิดอยู่อีกเหรอ คือเขาบอกว่าเฮ้ยโรงแรมนี้มันปิดไปแล้วนะ เออ เอ
คือมันจริงๆมันมันเป็นโรงแรมร้างแล้ว แล้วเองเข้าไปอยู่ได้ยังไง ครับเออ
หนูก็บอกว่าหนูไม่รู้คือมันมีคนติดต่อมาให้หนูแล้วหนูก็ไปไหนไม่ได้
หนูไม่รู้จะไปนอนที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่เขาก็เลยเล่าว่า กูอะเคยไปนอนมาก่อน เออ
เขาบอกว่าสมัยนั้นอะตรงนั้นอะเป็นสวนปาล์มเป็นอะไรก็จริงแต่ว่าคึกคักค่ะ
เขาบอกอ่าเส้นถนนใหญ่เส้นนั้นสมัยก่อนอะ จะมีพวกคาราโอเกะพวก
พี่แจ๊คนึกถึงคาราโอเกะต่างจังหวัดออกไหมคะริมทา ง อ่า
แล้วจะเป็น ใช่แล้วจะเป็นที่พักของพวกรถบรรทุก ประมาณนั้นนะคะ สีสีเยอะ ครับครับ อ่า
คือแกเล่าให้หนูฟังว่า สมัยนั้นอะแกก็ไปนอนมันเป็นม่านรูด
แกบอกมันเป็นม่านรูดคือมันมันแบ่งเป็นสอง part ก็คือเป็น part ของฝั่งรีสอร์ท
เช่าเป็นหลังกับม่านรูดเป็นห้อง แกไปพัก
คือด้วยภาษาผู้ชายอะพี่แจ๊คเวลาไป ไปต่างจังหวัดแบบเนี้ย
แล้วก็ไปเที่ยวไปอะไรพาสาวมาห้องกลับมานอนห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แกก็บอกว่าไอ้ พัดลมเพดานตัวนั้นอะอืม
มันจะ มีสติกเกอร์รูปดอกกุหลาบอะติดอยู่ใช่ไหม อืม

ห้องเดียวกันที่โรงแรมเดียวกันห้องเดียวกันเบอร์เจ็ด
คือพี่เขาบอกว่าในจังหวะที่แกกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่กับสาวๆอะไรเงี้ยค่ะ
แกแงนหน้าขึ้นไปคือแกเจอเป็นผู้หญิงผมยาวลงมา
แล้วก็นั่งมองหน้าแก

ใช่ค่ะ ชะโงกมาจากพัดลมมองหน้าแก อุ้ย
ทีเนี้ยพอเราไม่ได้อยู่ณสถานการณ์จุดนั้นแล้ว
เราก็เลยแกต้องรู้เพราะแกแกวิ่งใต้มานานมากค่ะเป็นสิบปี
แกแกต้องรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แกก็บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยแหละมันเป็นคาราโอเกะ
เป็นจุดพักรถของพวกรถบรรทุกรถสิบล้อ
ก็เอาผู้หญิงไปเที่ยวผู้หญิงไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เป็นม่านรูดที่นี่จะเป็นที่ฮอตฮิตของของแถวนั้นเลย สมัยครับ
สมัยก่อนนะคะสมัยแกเป็นนุ่มอะนะคะ
แกก็บอกว่าน่าจะเกิดเหมือนผิดใจกันแล้วก็มีเหตุอะไรกัน

อาจจะ มีเรื่อง ทะเลาะกันอะไรเงี้ ยค่ะที่โรงแรมนี้ โรงแรมนี้ เออ เออ
แล้วถามว่าแล้วทำไมเจ้าของเขาคือพี่เขาก็สงสัยว่าทำไมเจ้าของเขายังให้ให้เองเข้าไปอยู่วะห้องนั้นอะ
คือเขารู้เขาบอกว่าเจ้าของเนี่ยรู้ดี

ใช่ค่ะปกติคือณตอนที่เขามาเป็นเซลล์แล้วเขาเข้ามาพักเนี่ย

ห้องสุดท้ายเขาจะทำเป็นเก็บของหรืออะไรเป็นห้องเสียไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือเขาก็จะรู้กันพวกนั้นเขาจะรู้กันเขาบอกห้องอื่นนอนได้ปกติเลยไม่มีอะไรเลย
แต่เขาก็เลยสงสัยหนูก็เลยบอกอ๋อคนที่พาหนูเข้าห้องอะไม่ใช่ป้าเขาแต่ เป็นคุณยาย อ่า เออ
ก็คือคุณยายอะเหมือนแกเป็นอัลไซเมอร์แล้วแกหลงหลงลืมๆแกคงติดจำภาพเก่าๆว่าที่เนี่ยมันเคยเปิดบริการนะคะพี่แจ๊ค ครับ
ก็คือห้องริมสุดอะเลี้ยวเข้าไปเลยลูกอ่านอนห้องนี้นะลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า
ระทึกดีนะผมว่าคุณแนนโชคดีอย่างหนึ่งคืออย่างน้อยเนี่ยคุณยายก็เป็นคน
ใช่ค่ะใช่ ผมอะลุ้นแทบตายว่าโกรธกระดูกนั้นน่ะอย่านะอย่า ให้เป็น ของคุณยายนะ ใช่ ค่ะ
ตอนแรกหนูคิดแบบนั้นค่ะพี่แจ๊ค หนูยังคนลุก คือหนูกลัวมากคือพอทุกอย่างมันประดีประดังมา ขนาดนั้นแล้วพอเช้าหนูกลับไปอะเออ เออ ครับ
หนูก็กลัวว่าแล้วยายอะเพราะตอนที่หนูเจอยายมันยังสว่างอยู่เลยแล้วยายเป็นคนบอกให้หนูไปนอนห้องนั้น
แต่คือโอเค ที่คุณป้าเขายังบอกว่าโอเคแม่เขาหลงแล้วโอเคเป็นคุณยายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเพราะว่าตอนหนูขนของขึ้นรถเนี่ยโยนโยนโยนของขึ้นรถคุณยายยังเดินมาถามหนูพี่แจ๊ค
เมื่อคืนหลับสบายไหมลูก ยิ้ม หวานน่า รักโอ้ ครับเออ
ครับผมคุณยายแต่คุณ ยายไม่รู้อะไรเลยใช่ ค่ะ
พอหลังจากเหตุการณ์นั้นหนูกลับขึ้นกรุงเทพมาหนูก็เลยออกจากงานที่นั่นเลยค่ะ
หมายถึงว่าเลิกวิ่งเส้น ภาคใต้เลยเหรอ? ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะก็คือมันไม่มีเส้นอื่นให้หนูวิ่งแล้วหนูก็เลยลาออก
แล้วทุกวันนี้ค่ะเพราะว่าเหตุการณ์มันเพิ่งผ่านมานี่เอง
แล้วทุกวันนี้หนูก็เลยวิ่งแค่ในกรุงเทพแล้วค่ะพี่แจ๊ค

ไปแล้วค่ะแล้วหนูว่าสมัครงานที่บริษัทเนี้ยพอเขารู้ว่าหนูวิ่งเส้นเนี้ยมาก่อนอะ อ่า
เขาบอกอุ้ยพอดีเลยเขาขาดเซลล์

ผ่านเซลต้าอยู่ วิ่งเส้นเดียวรูทเดียวกับที่หนูเคยวิ่งมาเลย อ่า
บอกหนูไม่เอาแล้วค่ะหนูเหนื่อยหนูอยากวิ่งใกล้บ้านค่ะอะไรอย่างนี้
คือต้องบอกว่าอาชีพเซลล์นะครับเราคุยกันหลายครั้งแล้วนะ
ว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีโอกาสพบเจอกับสิ่งเหล่านี้ มากที่สุด

เพราะแน่นอนว่าตัวเลือกมันน้อย

ด้วยงบประมาณที่จำกัด

เราจะไม่สามารถที่จะไปพักโรงแรมระดับห้าดาวได้

มันก็โดนเจียดจากเงินค่าคอมมิชชั่นของเราถูกไหม

ก็เลยต้องมีคำจำกัดความคำนี้ครับโรงแรมเซลล์

โรงแรมเซลล์คือเซลล์จะรู้กันเลยว่าจะเป็นโรงแรมลักษณะสามดาว

ใช่เอาจริงๆคือแค่นอน เซลล์ไม่ได้ต้องการอะไรมากเลยค่ะ อืม
แค่นอนแล้วเช้าเราก็ต้องออกเดินทางอีกแล้ว
ก็เลยถามว่าจริงๆหนูเจอค่อนข้างเยอะมากค่ะ
ที่ใต้เนี่ยเอาแค่ช่วงที่หนูวิ่งใต้หนูเจอเยอะมาก
แต่ว่ามันก็จะเป็นเหตุการณ์มีคนมาตะโกนใส่หู
หรือว่าเป็นเสียงเป็นอะไรเนี่ยจะ เจอเยอะมาก ฮะ
แต่ว่าที่หนักที่สุดก็จะเป็นช่วงโควิดเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้แล้วช่วงนั้นเหมือนจิตหนูเสียจริงๆค่ะพี่แจ๊ค หนูเป็นคนตกใจง่าย มัน เหมือนอะไรนิดนึงคือตกใจ เออเออครับ
แล้วเหมือนใจมันหายไปเลยแต่ว่าหนูถือว่าหนูโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่
วันนั้นที่หนูหลุด เหมือนหูมันอื้อมันวิ่งไปแล้วหนูมารู้สึกตัวอีกทีนึง

ใช่ค่ะ ถ้าวันนั้นมันเกิดอะไรกับเราขึ้นมา
หรือว่า ดวงเรามันตกไว้มากกว่านี้ อืม
เคยได้ยินคำนี้ไหมครับโรงแรมเซลล์บางที่บางจังหวัดนะ
เขาบอกว่าเกิดมาพร้อมกับจังหวัด

อยู่ในตัวเมืองมีเป็นโรงแรมไม้สองชั้น
ข้างล่างนั้นก็จะมีเหมือนกับอาแปะอาม่า

ทุกวันนี้โรงแรมเหล่านี้ก็ยังอยู่

เพราะว่าอาชีพเซลล์ก็ยังเป็นอาชีพที่หลายคนยังต้องยังต้องทำงานอยู่

แต่ไม่ใช่ว่าเซลล์ทั้งหมดจะไป

แต่ส่วนมากจะเจอ
แล้วนี่เป็นเซลล์ผู้หญิง เดินทางคนเดียว

เดินทางคนเดียวกินคนเดียว อยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ

หนูเจอเป็นคนที่มันเจอค่อนข้างบ่อย
จะสังเกตว่าเนี่ยพอเหตุการณ์เนี้ย

หนูคิดว่าชีวิตหนูคงไม่มีอะไรซวยไปมากกว่าตอนนั้นแล้ว

ตอนนั้นหนูเป็นเด็กหนู ไม่มีเงินเออ
หนูต้องไปอยู่หอเจอผีหนูก็ย้ายออกไม่ได้

หนูก็คิดว่าหนูคงไม่ซวยไม่มีตัวเลือกขนาดนี้แล้ว
แล้ววันหนึ่งเหตุการณ์นั้นมันเหมือนมันกลับมาค่ะพี่

ใช่ค่ะคือหนูจะชอบเจอเหตุการณ์ประมาณนี้คือเหนื่อย เออ

จิตตกตกไปไหนไม่ได้เนี่ยค่ะ

แต่ถามว่าในชีวิตประจำวันในการที่หนูออกไปทำงานเนี่ย
ไปนอนโรงแรมนู้นโรงแรมนี้ก็ก็มีมีเจอบ้างอะไรบ้าง
แต่เขาจะไม่ได้มากวนขนาดนี้ค่ะ
บางที่คือโอเคอย่างเซลล์เนี่ยจะรู้กัน
โยนเหรียญอะไร ก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า
บางทีก็ถ้าที่ไหนที่มันรู้สึกแย่จริงๆ
เหมือนเราก็อธิษฐานไปเลยว่า
หนูมาทำงานนะหนู ขอพักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ค่ะก็อืมอืม

ที่ผมเคยฟังเรื่องคุณผู้ชมคุณผู้ฟังฮะ

แขวนอยู่ตรงบาน หน้าต่าง บางห้องมีพระ
มีพระมีผ้ายันอยู่ใต้เตียง
มีการเขียนยันไว้อยู่ใต้เตียง
มีการเขียนยันไว้ที่เฉพาะหน้าประตูห้อง

ผมว่าเหล่าบรรดาที่เขาทำงานเซลล์
เขามีเรื่องเล่าเขามีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญเยอะ
แต่นี่คือเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นเอง

แค่โควิดยังแย่แล้วนะ

วันนี้สถานีผีดุของเราเวลาหมด

ไปพร้อมกับความตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ระทึกขวัญกับเรื่องราวของเซลล์สาวที่เดินทางคนเดียวครับ
ครั้งหน้าสถานีผีดุของเราจะมีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญเรื่องอะไรนั้น
เล่าให้กับทุกท่านได้ฟังกัน
ติดตามรับชมได้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ
วันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรงกลับมาเจอมาเจอกันใหม่ครับ
วันนี้ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกครับ
เจอกันใหม่วันศุกร์หน้าวันนี้ขอบคุณคุณแนนนะฮะ

แล้วก็ลาคุณผู้ชมไปเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ